ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม

ยังไงมันก็จะต้องเป็นของฉัน

สวัสดีค่ะ คุณแพรจะไม่ตกทีมงานใช่ไหมคะ เออ
ถ้าเรื่องตบเอาไว้ในเวลาการทำงานแล้วกันค่ะชีวิตจริงไม่ตบแล้วกันค่ะ
วันนี้จะขออนุญาตมาซอกแซกความสวยความงามของคุณแพรหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เรื่องความสวยไม่มีกั๊กถามมาได้เลย
ความสวยมันคือชีวิตจริงค่ะ แต่ความแซ่บก็ไว้ในละคร
จริงๆรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าคุณแม่ก็แต่งหน้าแต่ว่าจะแต่งให้ตัวเองจริงๆก็น่าจะประมาณมสองค่ะ
เครื่องสำอางชิ้นแรกของแพรสมัยนั้นอุทัยทิพย์เท่านั้นค่ะ
ทาได้ทั้งแก้มและปากรวมถึงตาด้วย
ใช่ ยิ่งแดงยิ่งแบบแซ่บอะ
คือตอนเด็กๆอะเราคิดว่าการแต่งหน้าที่ดีที่สุดคือการแต่งหน้าชัดๆ ปากเราต้องชัด
แล้วพอมันแน่นทั้งคิ้วทั้งตาทั้งปากมันก็จะแบบอะไรแวะ
ส่วนที่แต่งยากที่สุดคือคิ้วค่ะ เขียนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นสักที
ใช้เวลาเขียนประมาณ ห้า นาทีค่ะ ถือว่าเนียนที่สุดแล้ว
น่าจะเป็นแบบรวมๆดูแล้วมันแบบกลมๆมากกว่า
เพราะว่าหน้าแพรคือเป็นคนแต่งได้หลายแนวค่ะ
ใช่ เวลาทำงานจะบอกว่าบทร้ายจะแน่นมาก

ต้องล้างให้สะอาด แล้วก็มีเวลาพักผิวด้วย
คือให้ผิวสูดออกซิเจนบ้าง
ต้องมีบางวันที่เราพักการแต่งหน้าค่ะ

ในการบำรุงทาผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ

คือเครื่องสำอางแพรอาจจะไม่ได้เยอะมาก
เพราะว่าส่วนใหญ่จะให้ช่างแต่งหน้าให้ค่ะ
ค่ะ นี่คือกระเป๋าเครื่องสำอางของแพรเองค่ะ
มีทุกอย่างอย่างละเล็กละอย่างละน้อยค่ะ

ก็จะมีประมาณเกือบสิบอัน

อันนี้ค่ะจะเป็นแปรงที่ทารองพื้น
จะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยเกลี่ยรองพื้นด้วยนิ้วมือ
เพราะว่านิ้วเรามีอุณหภูมิของร่างกายทำให้

แต่บางทีคือเรากดเยอะแล้วมันก็เป็นรอยนิ้วมือลากไป
ดังนั้นใช้แปรงดีกว่า แล้วก็จะวนสวยๆอย่างเงี้ย
นี่แล้วก็จะเป็นที่ปัดแก้มค่ะ
มีแบบฝุ่นแล้วก็แบบครีม

สีมันน่ารัก น่ารักกว่าของแบบอเมริกา
ของอเมริกาจะเป็นแบบสายฝอแบบสีเข้มๆ pigment แน่นๆ
อันนี้ก็จะทาแบบบางๆนิดนึง

อันนี้อะก็จะเป็นตัวที่ไม่มีสี
ส่วนอันนี้เป็นแป้งแบบมีสีค่ะ
อันนี้คือ palette ตาที่แพรใช้บ่อยๆ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแบบ earth tone แบบที่แพรบอกว่าแพรชอบค่ะ
เป็นสีแบบใช้ง่ายใช้ได้ทุกวัน

คล้ายๆเหมือนแป้งแต่แต่เนื้อเป็นรองพื้น

จะมีความเนียนกว่าเอ่อเหมือนแป้งฝุ่น
แป้งพัฟทั่วไปเพราะว่าเป็นเนื้อรองพื้นนะคะ
แล้วก็จะดูไม่โป๊ะด้วยดูบางๆค่ะ
มันจะทำให้มิติหน้าของเราดูแบบตรงนั้นทึบ

แต่ว่าถ้าอยากให้ส่วนไหนดูพุ่งเราก็จะทานี่
ทำให้แบบส่วนนั้นดูโดดเด่นขึ้นมา

ที่ขาดไม่ได้ของสาวๆ คือที่หนีบขนตาค่ะ
ทำให้ดวงตาดูสดใสเหมือนเด็กป .สี่

พอเราดัดอะเส้นขนมันจะได้คงอยู่ได้

เราก็ต้องหนีบจากโคนเบาๆแล้วค่อยไล่ขึ้นค่ะ

ลิปสติกจริงๆ ก็จะมีไม่กี่สี
แพรจะเน้นให้ความชุ่มชื้นมากกว่าค่ะ
เพราะว่าแพรเป็นคนปากแห้งตลอดเวลา

สีมันก็จะแบบส้มๆอิดๆ
ถ้าเราอยากให้แบบลุคดูดุดูเปรี้ยวๆ

แต่ว่าถ้าเราอยากให้ดูแบบใสๆเบาๆ

แพรชอบตัวตัวแท่งที่เล็ก

มันจะเหมือนได้เส้นขนมากกว่า

เพราะอย่างที่บอกคือแพรเขียนคิ้วไม่ได้จริงๆ
ดังนั้นอุปกรณ์ต้องช่วยเราค่ะ
เอาไว้เขียนข้างในของเกาหลีอีกแล้ว
แล้วก็ อันนี้ของญี่ปุ่นค่ะ

ถ้าสมมติว่าทาสีดำมันก็จะดูแบบ

แต่พอเราแบบทาสีน้ำตาลก็จะดูอ่อนโยน

แพรได้เคล็ดลับตัวนี้มาแบบบังเอิญมาก

ปรากฏว่ามันอยู่ได้ทั้งวันเลยจ้า

บำรุงก่อนแล้วดัดตัวนี้เลยสุดยอด
ซื้อมาแบบบังเอิญ หมดแล้วค่ะ
น่าจะเป็น นี่ซื้อประมาณ สาม รอบแล้วค่ะ เพราะว่าบางทีเราไม่ต้องตบแป้งพัฟแบบให้มันดูหนาๆ
ลงอันนี้เลยแล้วมันก็จะเนียนๆกันไปแล้วอีกอย่างมันมีเขาเรียกคอนซีลเลอร์อยู่ข้างในตลับด้วย
สำหรับคนขี้เกียจแบบแพรตัวนี้คุ้มค่าจริงๆ
นี่เลย จะบอกว่าหาซื้อยากมาก
หายากค่ะ ถ้าเลิกผลิตนี่คืออาจจะร้องไห้ได้

คืออันนี้เพราะว่าอันเนี้ยทาได้ทั้งปาก แล้วก็แก้มแล้วก็ตา
อีกอันหนึ่งนี่เลยค่ะ ตาเราต้องสดใสเหมือนเด็กป .สี่

ไม่เราเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้ว
รูดๆมันให้มันเป็นทรงมันก็น่าจะโอเค
และนี่คือเครื่องสำอางของแพรพิชาภานะคะ

สำหรับมือใหม่หัดแต่งนะคะ
เครื่องสำอางชิ้นหนึ่งไม่ได้เหมาะกับทุกคน
ทางที่ดีแพรว่าลองซื้อแบบ
ไม่ได้แบบไปฟังมาจากรีวิวที่เขาจ้างมาอะไร
ต้องมีวิจารณญาณในด้านนี้พอสมควร
เพราะว่าบางทีใช้แล้วหน้าพังไปเลยก็มี
เราต้องเลือกดีๆ อ่านดีๆ
ฝากให้ทุกคนเลือกซื้อเอ่อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้าให้ให้ดีด้วยนะคะ
ตอนนี้แพรก็เหมือนจะให้สัมภาษณ์มานานแล้วนะคะ
เลี้ยงข้าวให้หน่อยหิวข้าว

ได้